นนทบุรีเนี่ยจุดที่มีคนมาลงทะเบียนถึง สามหมื่นสามพัน กว่าคน

ครับเชิญคุณแซคเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า

นะครับใครที่จะเดินทางมาที่ตอนนี้ต้องวางแผนระยะเวลาการเดินทาง
แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรถเนี่ยล้นถึงบริเวณด้านหน้า

รวมไปถึงคุณผู้ชมครับอยากจะแนะนำแบบนี้ครับ
ใครที่ไปเลือกตั้งล่วงหน้านะครับให้พกสมาร์ทโฟนฮะ

นะครับก็จะทราบนะครับว่าจุดที่เราลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงเลือกตั้งล่วงหน้าไว้นะครับ

มีหลายจุดให้บริการมากๆเลยครับ
สำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า

ตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
สามารถเดินทางมาตรวจสอบสิทธิ์รายชื่อ

แม้ว่าครูหาเลือกตั้งจะเปิดให้ลงคะแนนเสียง

แบ่งเป็นทั้งหมดห้าภาคบวกหนึ่งในพื้นที่เขตนนทบุรีนะครับ
รวมเป็นทั้งหมดหกจุดบริการการเลือกตั้งครับ
จำนวนที่ลงทะเบียนไว้ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คน

ภาคกลางบริเวณข้างศาลาศาลหลักเมือง
นะครับแล้วก็จุดที่สองบริเวณลานหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองนนทบุรีครับ
ส่วนจุดที่สามครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนะครับ
อยู่บริเวณหน้าลานพระบรมราชานุสาวรีในหลวงรัชกาลที่ห้าครับ
จุดที่สี่เป็นภาคตะวันตกแล้วก็บริเวณภาคตะวันออก
อยู่ที่บริเวณสนามย่าด้านซ้ายของพระบรมราชานุสาวรี

จุดที่ห้าเป็นหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตนนทบุรี
เขตหนึ่งนะครับอยู่บริเวณหน้ามุกสารกลางจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็จุดที่หกภาคเหนือบริเวณลานจอดรถ
ข้างสำนักงานประกันสังคมครับคุณผู้ชม
สำหรับคูหาการเลือกตั้งภายในเต็นท์ที่จัดเตรียมไว้ให้
ก็จะมีระบุจังหวัดแล้วก็เขตที่มีสิทธิ์การเลือกตั้ง
รวมไปถึง ทางด้านการใช้สิทธิ์นะครับ
บริเวณเราเข้าไปข้างในเนี่ยเราก็จะเห็น รายชื่ออย่างชัดเจน
คุณผู้ชมครับแล้วก็มีโต๊ะคูหาสามโต๊ะนะครับ
รวมไปถึงกล่องหย่อนบัตรเลือกตั้งบริเวณข้างหน้าหนึ่งกล่องนะครับ
มีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งแยกทุกคูหาครับ
สำหรับประชาชนที่ลงเลือกตั้งล่วงหน้าไว้

บอกว่าการเลือกตั้งใหญ่ในครั้งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ

ไม่ใช่เพียงแค่การลงคะแนนเสียงแล้วก็จบนะครับ
แต่ว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่จะเลือกผู้นำประเทศ
ให้มาบริหารจัดการทิศทางของประเทศว่าจะไปในทางทิศทางไหนครับ

เพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยครับเราจะได้ไม่เสียสิทธิ์
ไม่ว่าพรรคไหนจะได้หรือใครจะได้เป็นนายก
ผมก็หวังว่าขอให้ประเทศได้เดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีขึ้น

คือรู้สึกว่าเริ่มห่วงสิทธิ์ตัวเองแล้ว
เมื่อก่อนนี้ก็คิดว่ามันเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่
แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่
เมื่อก่อนเรานึกว่าเราเราไม่ได้รับผลกระทบอะไร
แต่ตอนนี้คือเรารู้สึกว่ามันกระทบเต็ม
ในตอนที่เราแบบต้องมาทำงานหาเงิน
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาเลือกตั้งล่วงหน้า

ย้ำว่าให้ตรวจสอบสถานที่ลงเลือกตั้ง

รวมไปถึงสามารถลงคะแนนเสียงการเลือกตั้งได้

คุณผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ
เป็นคูหาการเลือกตั้งของบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีปักหลักรายงานสดอยู่ที่นี่นะครับ
สังเกตได้เลยนะครับว่าประชาชนที่มาเลือกตั้งกัน

บอกว่าตื่นเต้นในการที่จะมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเอง
แล้วก็บางคนติดในช่วงเวลาการทำงาน

เพื่อที่จะรักษาสิทธิ์ของตัวเองไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชม
ส่วนสำหรับผู้พิการรวมไปถึงผู้สูงอายุนะครับ
ที่ไม่สามารถ เดินเข้าไปในคูหาได้นะครับ
ก็จะมีการให้บริการสำหรับรถเข็นนะครับ
ให้บริการสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางมานะครับ
ว่าสำหรับพี่น้องประชาชนครับคุณผู้ชมครับ
ที่จะเดินทางเข้ามาเลือกตั้งล่วงหน้าในวันนี้นะครับ
สิ่งที่สำคัญก็คือการตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองครับ

เพราะว่าตอนนี้คนเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็คูหาแต่ละคูหา

แต่ก็มีเก้าอี้ให้บริการกับพี่น้องประชาชน
สามารถลงคะแนนเลือกการเลือกตั้งได้จนถึงช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ทุกสิทธิ์ทุกเสียงมีค่าในการชี้ชะตาประเทศไทยนะครับ

รายงานสดจากศาลาการว่าการนะครับของจังหวัดนนทบุรีครับ

เชียร์พักนั้นเชียร์พักนี้